มาถึงข่าวนี้ครับคุณผู้ชมครับ
รถขับกลางครองถนนเบียดนักปั่นรุมทำร้าย
คือนักปั่นคนนี้เขาอยู่ที่กาญจนบุรี
ถูกรถเนี่ยนะครับอย่างที่ดอมโปรยไปบ้างแล้ว
ขับเบียดเบียดปั๊บล้มล้มเสร็จปั๊บ

ลงมาลากพี่เขาไปทำร้ายร่างกายจนสลบเลยครับ
นี่ครับเอามาดูข่าวนี้นายมานพโพเกลี้ยงอายุสี่สิบสองปี
ชาวบ้านในตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีครับ
มาร้องขอความเป็นธรรมหลังจากถูกทำร้ายร่างกายนะฮะ
จนได้รับบาดเจ็บแล้วก็ต้องเข้ารักษาตัวที่
โรงพยาบาลพหนพลพยุหะเสนา
พี่เขาเปิดให้ดูนะมาดูแผลผม มาดูรอยฟกช้ำ
ทีมข่าวดูบอกตอนนี้ยังเดินไม่ถนัดเลยนะ
ยังเดินไม่ถนัดเลยแล้วก็เปิดภาพถ่ายในวันเกิดเหตุให้ดูด้วย
พี่เขาเล่าบอกว่าปกติทุกวันพุธกลุ่มเพื่อนอะ
นัดกันไปปั่นจักรยานซึ่งวันนั้นมีรุ่นน้องในกลุ่มถ่ายภาพ
ลงในกลุ่มไลน์อีกกลุ่มที่มีในลบในลบนะนะครับ
ในลบคู่กรณีของเขาอยู่ในกลุ่มนั้นด้วย
ทำให้ในลบเนี่ยนะครับคือน่าจะมีเรื่องกันอยู่แล้วหรือเปล่า
ถ้าจะแบบนี้ไปดักรอไปดักรอครับ
อยู่ในซอยข้างมหาวิทยาลัยราชพัฒน์กาญจนบุรี
ช่วงเย็นวันนั้นนะครับเมื่อถึงที่เกิดเหตุ
ลบก็ขับรถนะฮะขับรถมาชน
ซึ่งจังหวะนั้นเนี่ย มีรถเก๋งตามเข้าซอยมาอีกสองคัน
เขาจึงร้องขอความช่วยเหลือแต่ภรรยาของในลบที่มากับในลบเนี่ย
บอกรถสองคันอ๋ออุบัติเหตุเฉียวชนเดี๋ยวเคลียร์กันได้เดี๋ยวเคลียร์กันได้
ไปเถอะพี่ไปเถอะ จากนั้นในลบก็ลากเขาเนี่ยเข้าไปข้างทางครับ
แล้วทำร้ายร่างกายจนสลบไปมาฟื้นอีกทีตอนไหนล่ะพี่นี่ครับ
นี่ฮะสภาพหลังเกิดเหตุครับ เนี่ยครับตอนที่กู้ภัยมาแล้ว โอ้ย
พลเมืองดีมาช่วยแล้วเบื้องต้นเขาแจ้งความไว้แล้วที่สพเมืองกาญจนบุรีครับ
ตำรวจนัดสอบประคำเช้าวันนี้ส่วนสาเหตุ
น่าจะมาจากความขัดแย้งส่วนตัวกันมาก่อนครับ